ศรีสะเกดเมื่อวานนี้เล่าไปเหมือนกันเป็นแก๊งวัยรุ่นทะเลาะกันตีกัน
คืออันนี้เห็นบ่อยอยู่แล้วประเด็นมันอยู่ตรงนี้ค่ะ
มีเด็กอายุสิบเจ็ดเขานั่งเล่นอยู่หน้าบ้านกับแก๊งเพื่อนเขา
ไอ้แก๊งวัยรุ่นที่มันทะเลาะกันเนี่ยมันก็ตีไล่ไล่ไล่กันมา
จนมาถึงหน้าบ้านของน้องน้องเห็นก็โอ๊ย
ถ้าไม่ดีแล้วหนีเข้าบ้านดีกว่าน้องอะหลบเข้าบ้าน
ไอ้แก๊งวัยรุ่นที่ถูกไล่ตีสู้ไม่ได้หนีเข้าบ้านน้อง อ้าว
แก๊งไล่ตีตามเข้ามา แล้วแทงน้องอะค่ะ
สนเลยว่าใช่ไม่ใช่ถูกตัวไม่ถูกตัว
น้องถึงขั้นยกมือไหว้ขอชีวิตพี่ผมไม่เกี่ยวผมไม่รู้เรื่อง
เอามีดแทงน้องตายล่าสุดตำรวจบอกว่าใกล้จะได้ตัวคนก่อเหตุแล้วนะคะ
เขียนบอกช่วยแชร์หน่อยนะคะขอรางวัลแจ้งเบาะแสจนสามารถจับกุมได้เนี่ย
ให้ไปเลยหนึ่งหมื่นบาทขอความเป็นธรรมนำคนผิดมาลงโทษด้วย
จุดเกิดเหตุคือบ้านเลขที่ สามสิบหก นะคะในอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่รู้ไหม เมื่อไหร่ฮะ
ยี่สิบแปด ตุลาคม หลายวันแล้วนะคะ ยังจับตัวไม่ได้เลยตอนเที่ยงคืน สี่สิบ นาทีค่ะ
วัยรุ่นบ้านเขินสามคนมีเรื่องกับวัยรุ่นบ้านอื่นก็คือท้องที่อื่นอะ
มีเรื่องกันตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมต่อเนื่องมาวันที่ยี่สิบแปด
คือวัยรุ่นบ้านเขินเนี่ยไปเที่ยวงานหมอลำบ้านสบายแล้วก็ไปมีเรื่องกับคู่อริสองคน
ถูกไล่แทงในงานหมอลำก็ขี่รถหนีผ่านมาทางบ้านน้ำเกลี้ยง
บ้านไร่เอราวันเข้ามาที่บ้านเขิน วัยรุ่นสามคนที่ถูกไล่ทำร้ายเนี่ย
วิ่งหนีเข้ามาในบ้านของน้องโมวัยสิบเจ็ดปีที่กำลังนั่งเล่นกับเพื่อนอยู่สี่คนที่หน้าบ้าน
คนร้ายวิ่งตามมามันไม่สนเลยจริงนะหน้าอินหน้าพรมหน้าไหน
วิ่งตามมาเสร็จมันแทงน้องเลยอะน้องร้องขอชีวิตเท่าไหร่ ไม่สนใจจริง
สุดท้ายน้องไปตายที่โรงพยาบาลนะคะ วงจรปิดที่คุณผู้ชมดูอยู่ตอนเนี้ย
ก็คือคนก่อเหตุนี่หลังจากแทงน้องตายไปแล้วนะ ดูเดินสบายใจเชีย
เดินทอดน่องไปเลย นี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าขากลับเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์กลับไปทางบ้านไร่ผ่านบ้านน้ำเกลี้ยงไหมหรือยังไง
เพราะตอนเที่ยงเที่ยงคืนห้าสิบเนี่ยลักษณะคือขี่เอ่อละเอ่อ
จูงรถ ผ่านปั๊มบ้านสบายตอนตีหนึ่งสี่สิบแปดนาที
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่นะคะก็ได้เจอกับคุณแม่คุณพ่อของน้องโม
ที่เสียชีวิตนะคะพ่อกับแม่บอกว่าทุกอย่างก็เป็นไปตามที่
เฟซบุ๊กต้นทางที่เป็นของน้า เล่าเอาไว้เลยวันนั้นเนี่ย
น้องบอกขอไปเล่นบ้านน้าน้าเป็นเจ้าของบ้านไงอืม
น้องขอไปเล่นบ้านน้า แล้ว ยี่สิบแปด ตุลาคมเที่ยงคืนกว่า
น้าก็โทรมาบอกว่าน้องถูกแทง แม่รู้อยู่แล้วว่าลูกแม่ไม่ได้ไปมีเรื่องกับเขา
แต่ว่าถูกแทงผิดตัวมีดเนี่ยแทงเข้าที่ชายโครงด้านขวา
ปอดตัดเส้นเลือดใหญ่น้องเลยเสียชีวิตค่ะ
แม่บอกแม่อยากขอความเป็นธรรมให้ลูกแจ้งความตั้งแต่ยี่สิบแปดแล้ว
ผ่านมาหลายวันแล้วทำไมยังจับตัวคนก่อเหตุไม่ได้อีก น้าของน้องโมก็คือเจ้าของบ้านที่อยู่ด้วยตอนเกิดเหตุนะคะ
ก็พาทีมข่าวไปดูที่บ้านเลยนะคะแล้วก็บอกว่าเนี่ยห้องนอนเนี้ย
คือจุดที่เธอกับน้องโมเข้ามาหลบจะยังมีคราบเลือดแล้วก็รอยต่อสู้ในห้องหลงเหลืออยู่เลย
พาไปดูจุดที่ น้องวิ่งหนีออกมาหลังถูกแทงแล้วก็ล้มลงหมดสติที่บริเวณตรงข้ามหน้าบ้านนะคะ
บอกตอนเกิดเหตุกลุ่มวัยรุ่นที่เป็นวัยรุ่นในหมู่บ้านมาจอดรถหน้าบ้านแล้วก็ร้องขอให้ช่วย
แล้วมีวัยรุ่นต่างหมู่บ้านสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาตะโกนบอกว่ายิงมันเลยแบบเนี้ย
แล้วหนึ่งในสามฝั่งที่ถูกไล่ทำร้ายก็วิ่งมาขอหลบในห้องจังหวะจะปิดประตูห้อง
กลุ่มผู้ก่อเหตุมันวิ่งตามมายื้อประตูแล้วคนที่วิ่งหนีมาขอหลบด้วยอะ
มันก็กระโดดหนีหลบไปที่อื่นเลยกลายเป็นว่ากรรมมาตกอยู่ที่เธอกับน้องโมอะ
น้าหลานสองคนอยู่ในห้องเฉยก็คือเอาจริง
เขาก็ไม่ได้คิดว่าจะหนีอะไรเพราะเขาไม่ได้เป็นคนมีเรื่องด้วย
ก็ในเมื่อตัวต้นเรื่องมันหนีออกไปอีกทางนึงแล้วเขาก็คิดว่าคนก่อเหตุมันคงไปตามใช่ไหม
ปรากฏไม่ค่ะมันบุกเข้ามาแทงน้องอะ
แต่ก็ไล่ไล่กันแล้วจนเด็กชื่อโอ๊ตวิ่งหลุดออกมาได้ก็เลยหันมาเห็นน้องที่ชื่อโม ก็เลยหันมาถามโมว่ามึงเหรอที่จะยิงกู
โมก็เลยบอกว่าผมไม่เกี่ยวอ้ายผมไม่เกี่ยว ก็เลยแทงเลยทีนี้ก็แทงแทงแทงแล้วน้องก็ ตัวเหลืองหมดแล้วมันด้วยความตกใจมันก็เลยปิดเปิดเปิดประตูแล้วก็วิ่งออกไปข้างนอก
ล่าสุดวันนี้เราได้ภาพวงจรปิดในคืนวันเกิดเหตุ ยี่สิบแปด ตุลาคมเที่ยงคืน สี่สิบแปด นาทีมาได้นะคะ เป็นภาพมอเตอร์ไซค์สองคันขี่ไล่กันมา นี่นี่นี่ ทิ้งระยะประมาณหนึ่ง
ไปจุดที่จัดงานหมอลำที่บ้านสบายนะคะ ก็จุดเกิดเหตุที่วัยรุ่นสองแก๊งบ้านเขินกับอีกหมู่บ้านนึงอะ ไปมีเรื่องกันอะ ครับ
ไปคุยกับคุณพิมค่ะคุณพิมเป็นเจ้าภาพจัดงานก็บอกว่าจัดงานหมอลำในพื้นที่เล็กกันเอง
คือจริงมันเป็นงานบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับยายระหว่างการจัดงานก็ไม่ได้มีเรื่องไม่ได้มีการทะเลาะวิวาสอะไรกันเลยนะ
ได้คุยกับเยาวชนสองในสามที่วิ่งมาขอความช่วยเหลือด้วย เขาก็บอกว่า เขาไปเที่ยวหมอลำแล้วกลุ่มคนก่อเหตุอะขี่รถมาถามว่าไงรู้ไหม

งงไหมคะงงเขาก็งงแต่เขาก็ตอบไปว่าไม่แล้วก็ขอโทษอ๋อไม่ครับขอโทษครับ แล้วก็แยกย้ายกันไป
ทีนี้ระหว่างทางกลับบ้านกลุ่มผู้ก่อเหตุขี่รถตามมาก่อเหตุ
ตอนแรกเขาก็คิดแค่ว่าถ้าไปอยู่ในบ้านคนอื่นที่มีคนเยอะคงจะปลอดภัยมันคงไม่กล้าที่ไหนได้ทำเขาตายค่ะ

แล้วน้องโมหูเรื่องบ่

น้องก็บ่ฮู้เนาะแล้วตอนที่น้องตอนที่น้องโมถือถือแท่งน่ะหนูน้องอยู่ไส

กลับไปคุยกับแม่ของน้องโมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
คุณแม่ก็เล่าว่าเมื่อวานสักตีสองลูกมาเข้าห้องน้ำ
แล้วอยู่ประตูห้องน้ำมันก็ปิดเอง

แล้วยิ่งเป็นคนที่เสียลูกไปโดยกระทันหันด้วยนะคะแม่ก็อดคิดไม่ได้ว่าเอ๊ะโมมาหาแม่หรือเปล่า

อีกวันหลังเผาศพน้องเนี่ยได้กลิ่นน้ำหอมที่น้องใช้เป็นประจำลอยมาเตะจมูกด้วย
แม่ก็อยากจะเชื่อว่าลูกคงมาหานะคะ
ด้านรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดศรีสะเกด
เบื้องต้นลงพื้นที่ไปพูดคุยสอบถามครอบครัว
แล้วก็กลุ่มวัยรุ่นที่บ้านหมู่บ้านเกิดเหตุแล้ว
ตอนนี้สอบปากคำไปสิบคนแล้วนะคะ
แนวทางการสืบสวนเนี่ยตอนนี้พอจะรู้ตัวคนก่อเหตุแล้วล่ะ
อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับ
คาดว่าน่าจะมีข่าวดีเร็วนี้ค่ะ
ได้บูรณาการทั้งฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้นำท้องถิ่นท้องที่ต่างๆนะครับ
รวมทั้งกองกำกับการสืบสวนนะครับโรงพักข้างเคียงนะครับประชุมแล้วก็สั่งการนะครับ
เก็บรวบรวมพยานหลักฐาน ทุกอย่างนะครับตอนนี้ก็คาดว่าจะได้ตัวเร็วๆนี้ครับผม
ล่าสุดพันตำรวจเอกเทพิทักษ์ยังบอกด้วยนะคะว่า
ใคร ให้เบาะแส จนสามารถ นำไปสู่ การจับกุม ได้เ ดี๋ยวมอบสินน้ำใจให้ หนึ่งหมื่น บาทด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้นำท้อง ถิ่นท้องถิ่นนะครับ นะครับ
โทรได้เลยนะคะแคปหน้าจอไว้คุณผู้ชมเบอร์นี้ค่ะ
โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
เอาจริงคนในพื้นที่เห็นแค่นี้ ถ้าเป็นคนที่คุณรู้จักคุณก็รู้ ว่าคนในภาพคือใคร
ยังไงก็ช่วยให้ความเป็นธรรมกับน้องที่เขาถูกแทงเสียชีวิตด้วยกันแล้วกันนะคะ